คือเวลาที่เราเห็นรถแบบนี้เราจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลย

เออแต่กลายเป็นว่ารถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อพยายามจะเบียดเบียดเบียดรถเก๋ง

โทรบอกเพื่อนเฮ้ยมาจัดหน่อยดิ

มาช่วยกันเบียดจนรถเก่งจะตกถนนอยู่แล้วอะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดว่าดอมพี่เบิร์ตหรือว่าคุณผู้ชมเจอแบบนี้
ขับอยู่ในรถคันที่ติดกล้องทำไงอะ
คือเขาพยายามแบบว่าจะเบี่ยงเบี่ยงออกแล้วนะเนี่ยจังหวะแบบ

ถ้าเกิดว่าไม่มีเลนส์ฝั่งทางซ้ายไม่มีทางเบี่ยงออกไปเนี่ย

คือตั้งใจเลยแหละ ทำไมอะคือพี่ไป โอ้โห
อันนี้อันนี้มองแบบนี้ พี่รถเก๋งไปทำอะไรเขาก่อนป่ะ อ่าอ่า อ่า
พี่เบิร์ตอยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องฟังนะ เออ
เพราะว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้ตำรวจไปตามมาได้นะ
ตามมาคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อ

มันเป็นปมอะไรเหรอเหมือนกับเครียดแค้นแต่ชาติปางไหน
แต่ก็เปล่าเมื่อกี้ลูกศรสองคันเนี่ยนะคะ
คือคันหนึ่งเป็น ยี่สิบสอง ล้อก็ขับมา
ตรงนี้เป็นถนนพระรามสองขาล่องใต้ค่ะที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
แล้วรถเก๋งเองพยายามที่จะเร่งเครื่องหนีแล้วนะ
พ่วงก็ตามแล้วก็เบียดติดกล้องด้วยต้องหักเข้าซ้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นตามเพื่อนมาขอดูนาทีตามเพื่อนนะ
นี่โดนรถใหญ่สองคันรวมกันสี่สิบล้อรุมอะ
ออกขวาก่อนพอเข้าขวาได้ปั๊บไอ้คันข้างหน้าพยายามเบียดมา
จนพี่เขาต้องเข้าซ้ายเหมือนกับขับรถในเกมอะต้องคุม
ตบอีกอะ โอ้โห ออกทางขนานเลย
ถ้าสมมุติเกิดว่าคนที่ไม่ได้มีทักษะการแบบขับรถแบบนี้เขาจะหลบยังไง
ต่อให้มีทักษะก็หวาดเสียวน้ำแข็ง
สมมุติเป็นน้ำแข็งเจออย่างนี้น้ำแข็งต้องทำไงอะ

คลิปนี้นะเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาเขาเอามาโพสต์นะ

นอกจากเจอยี่สิบสองล้อรอบแรกแล้วมาเจอรถสิบแปดล้อกับเพื่อนกันนั่นแหละ
เบียดเข้าข้างทางอีกทีนึงคือถ้าเกิดว่าไล่ตั้งแต่แรกเนี่ยนะ
ฝั่งรถเก๋งเขาโดนรถบรรทุกไล่เบียด สามถึงสี่ ครั้งแล้ว

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ขอความเป็นธรรมผ่านโซเชียล
ข้องใจเหมือนกันว่าเอ๊ะรถทั้งสองคันทำไมทำแบบนี้จริงๆ
รถบรรทุกไม่ควรจะวิ่งขวาไหมเขาขับแบบว่าเออเขาก็ปาดซ้ายปาดขวาเหมือนกัน
มันอันตรายสรุปคือเรื่องนี้ ตำรวจจับได้แล้วนะคะ อืมอืม
เมื่อวานนี้ค่ะ ทางร้อยตำรวจเอกสรัญญพงศ์อ่อนสิงห์รองสารวัตรสถานีทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวงเนี่ย
ตัวทั้ง๒๒ล้อทั้ง๑๘ล้อมาเลยอายุยังไม่๓๐กันเลยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ใช่ ยี่สิบสอง ล้อเนี่ยชื่ออภิเดชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วน สิบแปด ล้อเนี่ยชื่อประวีนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
พี่เดชเขาก็รับว่าครับคุณตำรวจผมเบียดรถคันนั้นจริงๆไม่พอใจอะพี่เบิร์ตอยากรู้ใช่ไหม
ผมไม่พอใจ ทำไม ก็ผมโดนบีบแตรใส่อะ แล้วฝั่งนั้นเขาจะปาดหน้าผมด้วยอะ อยาก รู้มาก อ่า
พอเบียดรอบแรกไปแล้วผมก็เลยโทรตามเอ้ยปวีนมานี่ดิมาช่วยกันหน่อยจัดหน่อยดิ
นี่ค่ะปวีนสิบแปดล้อก็เลยตามมาไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดอุบัติเหตุ
แค่อยากเบียดให้จอดลงมาเคลียร์บีบแต่ทำไมแค่นี้ค่ะ
ซึ่งตำรวจก็จะดำเนินคดีกับโชเฟอร์ทั้งสองคนนะคะฐานขับรถประมาทหวาดเสียวเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนต่อไป คุณอยากถามว่าบีบแตรทำไมแต่ใช้วิธีการแบบเมื่อกี้โอ้
เออคือถ้า หัวร้อนขนาดนี้ แล้วขับขี่แบบนี้เนี่ย ไม่ควรอยู่หลังพวงมาลัยเลยนะ เพื่อให้เขาจอดอะ อืม อืม
ใช่ จริง สงสารคนที่ต้องใช้เส้นทางด้วยกัน อันนี้เป็นภัยกับคันอื่นจริงๆนะครับใช่ คันนี้